ดราม่าเรื่องเก่าของเราสามคนนั่นเองนะคะ
ก็มีบางช่วงบางตอนแหละเล่าในเรื่องราวของ
รักครั้งหนึ่งในชีวิตที่มันแบบจบไม่สวยนั่นเองนะคะ
ก็เล่าไปร้องไห้ไปกับพระเอกวิกน้อยสีทั้งน้ำตา
ในเรื่องราวเนี่ยที่พูดถึงคือแฟนเก่าเขาคือพระเอกคนนี้นะฮะ
แต่เธอไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ท้ายที่สุดแล้วพอเรื่องราวข่าวออกไปปุ๊บ
เกรทวรินทรออกมาพูดแมนเลย
ผมเองนี่แหละที่เขานั่งด่าอยู่ในรายการนะ
ที่สุดค่ะพอชก็เดือดโพสต์ด่ายาบคายจนกลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าเลย
ล่าสุดเช้านี้หลังดาวโพสต์แจงว่าเกิดจากการทะเลาะกันกับแฟนหนุ่มพอสรันนะคะ
แล้วโพสต์เองก็ลบโพสต์อันเก่าไป
และหลังจากนั้นก็มีโพสต์ไอจีขอโทษที่ได้ใช้ถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็วอนว่าอย่ายงประเด็นไปที่ใครอีกเลย
ถือว่าเรื่องร้อนนี้ปิดจ๊อปไปก็แล้วกันนะคะ

แล้วก็นั่นแหละหลายคนก็โยงไปว่า
แต่ดาวพิมพ์ทองก็ออกมาบอกว่าเออเป็นความผิดเธอ
งสิ่งที่พอสว่าไปเนี่ยไม่ได้ว่าเกรทแต่ว่าว่าเธอนั่นเอง
ทำไมไปโยนความผิดให้กับพอร์ตให้กับเกรท